อีกหนึ่งคดีเรายังคงตามกันต่อกับเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านนะครับ
หนองจอกซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรง
เราเคยรายงานไปแล้วว่าเหตุการณ์นี้มีลูกสาวของบ้านนี้สองคนเสียชีวิต
ลักษณะกอดกันภายในบ้านใช่ค่ะล่าสุดมีรายงานว่าคุณพ่อ
เสียชีวิตแล้วเหมือนกันด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งคุณพ่อก่อนเสียชีวิตก็ยังไม่รู้ว่าลูกสาวสองคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้ญาติยังไม่พร้อมจะรับศพทั้งสองคนรวมทั้งคุณพ่อไปประกอบพิธีเพราะว่ายังต้องดูแลแม่ที่ยังคงนอนบาดเจ็บอยู่ที่
โรงพยาบาลด้วยนะครับ ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ส่งศพของน้องมีนอายุ สิบหก ปี แล้วก็น้องมีมี่อายุ สิบสาม ปี เป็นสองพี่น้องลูกสาวของสัตวแพทย์ ชาติชัยโพคานิต แล้วก็สัตวแพทย์หญิงกัญญวีสุจิพงศ์เป็นเจ้าของโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรงในหมู่บ้านซื่อตรงนะฮะที่หนองจอก

กลับไปบำเพ็ญกุศลและขอฝากเรื่องของศพทั้งสองคนเนี่ยเอาไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจก่อนสักยี่สิบวัน ส่วนศพของผู้เป็นพ่อก็จะฝากไว้ที่โรงพยาบาลจุฬาก่อนเป็นเวลาเจ็ดวันเพราะว่าตอนนี้ต้องดูแลทางด้านของผู้เป็นแม่ซึ่งคุณแม่เองก็ยังไม่ทราบว่าลูกและสามีเสียชีวิตเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะฮะเราก็ยังคงให้กำลังใจนะให้คุณแม่ที่ยังคงรักษาอยู่ในหายแล้วก็กลับมาได้นะครับ